คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ค่ะเราไปเห็นในเพจอีซ้อขยี้ข่าวนะคะ
บอกว่ามีผู้หญิงคนนึงมาร้องทุกข์ค่ะผู้หญิงคนนี้อยู่ที่บุรีรำ
บอกว่ามีตำรวจนายหนึ่งเป็นตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะคะ
แต่เสพยา จนหลอนคลุ้มคลั่งขู่ฆ่าเมียขู่ฆ่าคนในครอบครัว
จนเขาต้องหนีออกจากบ้านกันอะ เนี่ยเรื่องราวในเพจนี้
เราเลยตามเรื่องให้ลงพื้นที่ไปไปคุยกับนางวรยาอายุห้าสิบห้าปี
เป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งอยู่ที่อำเภอพระพลาชัยจังหวัดบุรีรำ
เธอบอกว่าเธอเองนี่แหละที่ร้องขอความช่วยเหลือไป
เธอบอกว่าเธอคบหากับดาบตำรวจสพแห่งหนึ่งที่บุรีรำเมื่อเจ็ดปีก่อน
ก่อนหน้านี้สังกัดตำรวจระเวนชายแดน
แล้วย้ายมาสังกัดตำรวจภูทรบุรีรำเมื่อสองปีที่แล้ว
อยู่ชุดสืบสวนแต่มีอาการเหมือนหลอน หวาดระแวง ครับ
คิดว่าเธอมีผู้ชายคนใหม่ส่งข้อความไปขู่ฆ่าหลายครั้ง
ขู่ลูกขู่หลาน ก็เลยถามไปที่แม่ของดาบตำรวจ
เขาก็บอกว่าอ๋อลูกแม่ประสบอุบัติเหตุ
ก็เลยสติไม่ค่อยเหมือนเดิมไม่ยอมกินยาและเสพยาเสพติด
ก็เลยหลอนเคยเอาเรื่องนี้ไปร้องเรียนผู้บังคับบัญชา
แต่เรื่องมันถูกปฏิเสธไปเธอบอกแบบนี้นะคะ
มีอารมณ์เคลิ้มก็เล่นกีต้า ก็ก็สูบจนเมาถึงได้นอนมั้ง คือไม่ค่อยได้นอน
จนสว่างก็ไม่นอน แล้วได้ไปคุยกับผู้บังคับบัญชาของ อืม ก็ได้โทรหานะคะ
โทรหาผู้กำกับ ผู้กำกับบอกว่าเมื่อวานเรียกประชุมกันแล้วกับลูกน้อง อืมผู้กำกับว่า
คือคนนี้ อืม คนนี้เกี่ยวกับเรื่องคนคนนี้
แต่ไม่รู้ว่าท่านทำยังไงเราก็ไม่รู้เพราะท่านไม่ได้บอกว่าท่านทำยังไง
แล้วหมอก็ส่งข้อความมาทั้งคืนเลยว่าจะฆ่าเรา
เนี่ยเธอบอกเธอมีหลักฐานนะลองดูข้อความสิเธอก็ให้ทีมข่าวเราดู
ถูกส่งมาว่ามึงจะต้องถูกจับมัดเชือกแล้วก็เอาลากกับรถไปตามทาง
ให้เนื้อเลือดหัวใจกระจายไปตามพื้นถนน เนี่ยเนี่ยเธอให้ดูหลักฐานข้อความอะ
อีกข้อความส่งไปบอกว่าหิวเลือดอยากกินเลือดเลือดมึงต้องหวาน โอ้โห
แบบนี้ค่ะ โอ้โหเราเราไปถามผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดบุรีรำนะคุณผู้ชมพลตำรวจรีรุธพลนวรัตน์
ท่านก็บอกว่าตรวจสอบแล้ว ตรวจสอบให้แล้ว ตำรวจนายเนี้ย ครับ
คือผบงานป้องกันและปราบปรามปฏิบัติหน้าที่อยู่สภ.ลำปลายมาศค่ะ
สั่งการให้นำตัวตำรวจนายนี้ไปตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติดที่โรงพยาบาลลำปลายมาศ
แต่ผลตรวจออกมาไม่ได้มีสารเสพติดในร่างกายนะ
อ่าผลตรวจปัสสาวะไม่มีทีนี้ก็ต้องตรวจเลือดเพิ่มด้วยนะคะอืม
นี่ค่ะปรากฏว่าก็ตำรวจในสังกัด
คือเขาตรวจปัสสาวะกันหาสารเสพติดทุกสามเดือนอยู่แล้ว
เขามีโครงการโรงพักสีขาวเขาบอกแบบนี้
แต่ผู้บังคับบัญชาบอกว่าดาบตำรวจนายเนี้ย
ที่ถูกเนี่ยพาดพิงถึงอะ

มีปงมีปืนประจำตัวนึกออกไหมพี่อุ๋ย
เลยสั่งยึดปืนพกประจำกายเอาไว้ก่อน

แล้วรีบส่งไปรักษาค่ะตอนนี้ อืม

ส่วนเรื่องยาเสพติดก็ต้องรอผลกันกัน